พาคุณผู้ชมไปในรั้วโรงเรียนบ้างค่ะมันมีคลิปออกมานะคะ
เป็นครูที่ใช้เท้าเตะนักเรียนค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคลิปนี้พอลงในโลกออนไลน์พอมีคนเห็นเนี่ยนะคะ
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปในธรรมนองเดียวกันคือว่า
คุณครูสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยหรือแล้วเป็นการใช้ความรุนแรงหรือไม่นะคะ
ทีมข่าวไปที่โรงเรียนพนาศึกษาค่ะที่จังหวัดอำนาจริง

กับนายอาชิระวิริยสุขฮาไทยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ซึ่งท่านก็ทราบเรื่องแล้วแล้วบอกว่าโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ
มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วค่ะ
ส่วนครูที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
แล้วก็มันจะมีการร้องเรียนจากคนอื่นอีกนะคะ
ว่าไม่ใช่ครูท่านนี้ท่านเดียวมีครูท่านอื่นอีกที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกยังไม่ได้รับแจ้งนะคะ
แต่เท่าที่ทราบไม่มีคุณครูคนไหนมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับนักเรียน
ในการประชุมก็เน้นย้ำให้ครูทุกคนรักษาจริยธรรม

นี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่โรงเรียนในวันนี้นะคะ
คุณครูท่านนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะไปที่บ้านของเด็กนักเรียนทั้งสามคนที่อยู่ในคลิปค่ะ
เพื่อที่จะไปกราบขอโทษผู้ปกครอง
แล้วก็ยอมรับว่าทำจริงแล้วจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ส่วนที่ผู้ปกครองมีความกังวลว่าแหมพอเกิดเรื่องไปแล้ว
เดี๋ยวพอเรื่องผ่านไปลูกชายจะถูกกลั่นแกล้งทางด้านการเรียน
ครูรับปากค่ะว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการให้เด็กมีระเบียบวินัย
เพราะเห็นว่าเด็กทั้งสามคนเพิ่งจะขึ้นมหนึ่งแต่ทำตัวเหลวไหลหนีเรียน
ก็ต้องการสั่งสอนให้รู้จักระเบียบวินัยอยากจะให้เด็กได้ดีนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่ครูพูดกับคุณพ่อคุณแม่
ขณะที่เราไปคุยกับเด็กนักเรียนที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็ยอมรับค่ะบอกว่าตนเองโดดเรียนจริง
ครูก็เลยมาตามให้กลับไปเข้าห้องเรียน
ส่วนที่ครูเตะก็ไม่ได้แรงมากถูกแค่ปลายเท้า
แล้วน้องบอกไม่โกรธครูเพราะว่ารู้ว่าครูหวังดีค่ะ
อืมมันก็เลยดูเสียงดัง
บ่โกรธครับ ครูก็แค่บอกว่าพวกเจ้า
ขอโอกาสจากสังคมให้หนูได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองด้วยค่ะ
เพราะว่าต่อจากนี้ไปมันจะไม่มีผลไม่มีผลในเรื่องของ
ทั้งเรื่องในเรื่องของจิตใจเกรดของเด็ก
ทั้งคนที่เป็นต้นต่อถ่ายคลิปแล้วก็ตัวน้องเจ้ากรณีเองค่ะ

จะเจ็บหรือไม่เจ็บหนูก็ผิดอยู่ดีหนูขอขอโทษค่ะ
เพราะว่าในการนี้ก็คือมันก็ไม่ควรจะใช้ทุกสิ่งทุกวิถีทางแหละ
ที่ทำทำกับเด็กแบบนี้
คุณครูก็ไปขอโทษผู้ปกครองถึงที่บ้านเลยด้วยนะคะ